สวัสดีครับ วันนี้หลายพื้นที่ฝนกลับมาตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ซึ่งก็เป็นผลพวงจากพายุที่สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
ตอนนี้ลงทะเลแล้วนะครับแล้วก็พัฒนาความระลมมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ
พายุลูกนี้ส่งผลต่อวันสองวันนะครับ
หลายคนสงสัยว่าจะส่งผลต่อสถานการณ์ฟ้าฝนวันลอยกระทงหรือเปล่า
ออกไปลอยกระทงจะเจอฝนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือกลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวขึ้น
ส่วนใหญ่จะไปหนาแน่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับสถานการณ์ฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยหลัก
หลักในวันนี้เนี่ยนะครับจะไปเทกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อวานนี้นะครับ
อยู่ในแถวบริเวณทางตอนล่างของกัมพูชา
หลังจากนี้ก็จะมีการเคลื่อนตัวลงทะเลนะครับ
แล้วก็ค่อยประชิดแนวชายฝั่งในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในวันนี้
ซึ่งก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยในวันนี้เนี่ยนะครับ
ต้องเจอทั้งคลื่นทั้งลมรวมไปถึงฝนที่ค่อนข้างหนักหน่วงละทีเดียว
ในวันพุธครับหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะข้ามจากอ่าวไทยไปยังฝั่งอันดามันนะครับ
แน่นอนก็จะหอบเอากลุ่มฝนออกไปด้วยนะครับ

ทั้งฝนทั้งลมในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ

อากาศเย็นครับที่จะเข้ามาปกคลุม
นี่คือกลุ่มฝนนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ

พายุที่เคลื่อนตัวผ่านจากบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยครับ
ก็จะค่อยเอาฝนออกไปด้วย
และแน่นอนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ยนะครับ

นี่คือวันพุธนะครับจะสังเกตว่าค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ทางตอนบนภาคเหนือยังคงมีฝนประปรายนะครับ
เป็นฝนฟ้าขนองซึ่งเป็นผลพวงมาจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์สถานการณ์คลื่นนะครับ
คลื่นจะยังคงแรงต่อเนื่องในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
จนถึงวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายนะครับ
หลังจากช่วงบ่ายจะไปแรงต่อในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ก็ต้องระวังหน่อยนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ดังนั้นจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะมีความสูงแล้วก็รุนแรงเป็นพิเศษนะครับ
ส่วนเรื่องอากาศหนาวลมเย็นหลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปหลังลอยกระทง
ลมเย็นก็จะให้เข้ามาปกครุมเมืองไทยของเราอากาศจะเย็นลงนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราต้องเจอความปั่นป่วนของสภาพอากาศกันในวันสองวันนี้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ